ไปประชุมเพื่อดูแล เรื่องคดีนี้โดยตรงซึ่งขณะนี้

ซึ่งเขา อยู่ระหว่างที่ตำรวจเขา หาพยานหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิด
ซึ่งผมก็ไม่ได้ยกนิยมความรุนแรงนะครับ
ว่าใครที่ไหนจะมาทำอะไร ที่ทำให้เกิดความไม่เรียบร้อย
ของประเทศก็จะต้อง
ท่านรองคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการเมืองเข้ามา ผมไม่รู้ว่าผมยัง

ห่วงเรื่องไป จะไปเกี่ยวข้องอะไรทางการเมืองเลย
ก็ต้องขอต้องขอมาครับ ต้องขอมา ต้องขอมา ดูเหมือนว่ากลุ่มการเมืองต่างๆเนี่ยจะเอาไปขยายความต่อ ท่าน มอง ก็ ก็ก็ยัง
นะครับ ก็ต้อง ก็

นะครับ ก็ทาง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าดำเนินการประชุมทุกวัน นะครับ เพื่อรายงานความ
ซึ่งหน้าทุกวันทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุกวันนะ
ครับขอบคุณมาก